สบายดีหรือเปล่าสัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนักร้องสาวสายแดน
เดบบี้แห่งวงบาซูนะคะถ้าย้อนกลับไปเมื่อยุคเก้าสิบเนี่ยต้องบอกว่าวงนี้เนี่ย
ฮอตสุดดังสุดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมพูดคุยให้หายคิดถึงพร้อมกันค่ะ
เทปนี้ต้องบอกว่าโถเอ้ยไม่เราอยู่กับเจ้าของเพลงฮิตนะคะ
ก็มารายการบันเทิงไทยรัฐของเราเลย

อยากอยากให้ดูท่า original หน่อยค่ะ ค่ะ

คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ย
ได้ยินเพลงนี้มาตั้งแต่แต่อ้อนแต่ออกเลย ใช่ค่ะ
จะมีแบบว่าเวลาที่ออกไปเจอใครเนี่ย

เนี่ยหนูฟังพี่มาตั้งแต่หนูอยู่อนุบาลอย่างนี้ค่ะ

ไม่ต้องไม่ต้องเน้นตรงอนุบาลก็ได้นะคะ

เดบบี้โอ้โหยังหน้าเหมือนเดิมเลย

สนุกค่ะก็คือทำงานกับพี่ปั้นพี่โจ

แต่ว่าพอได้มาทำงานกับพี่ปั้นพี่โจ
เหมือนมีพี่ชายเพิ่มขึ้นมาสองคน
ก็ไปอยู่ต่างประเทศนะคะอย่างที่ทราบก็คือไปไปกลับช่วงนั้นกี่ปีคะ

ใช่ค่ะก็คือไปเรียน
เรียนตรีแล้วก็ต่อโทก็เลยนานนิดนึง
แล้วก็ พอเสร็จแล้วก็กลับมา

เป็นไงบ้างคะชีวิตบทบาทการเป็นคุณแม่อยู่ต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ ก็ทั้งเหนื่อยทั้งสนุก
แล้วก็ คือใครก็ตามที่เป็นคุณแม่คงจะทราบนะคะ
ว่าการที่แบบว่าเราได้เห็นลูกตัวเอง
ว่าเติบโตมาค่อยแบบตอนนี้เริ่มพูดเริ่มคุย
แล้วก็เริ่มแบบว่าวิ่งได้อะไรเงี้ยก็

ซึ่งล่าสุดก็ทราบข่าวจากแฟนเนี่ยค่ะ
แฟนคลับเยอะมากบอกว่าจะกลับมาอยู่เมืองไทยถาวรแล้ว ค่ะ

แบบว่าเรื่องงานเรื่องที่อยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
บอกว่าปูพื้นฐานทุกอย่างก่อนอะไรอย่างนี้

แล้วก็ ก็เตรียมทุกอย่างให้พร้อมอย่างนี้ค่ะ
รอเดี๋ยวอีกประมาณเดือนนึงก็จะไปรับน้องกลับมาค่ะ
ถ้าสมมุติมีแฟนคลับเดินมาทักทาย
ว่าถามว่าสบายดีหรือเปล่าจะบอกว่าไงบ้างคะ?
สบายดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวยและรวยมากค่ะ
โอ้โหแฟนดีด้วยนะคะ รวมไปถึงเคล็ดลับหน่อยค่ะ
เคล็ดลับที่ทำให้เป็นเดบบี้บาซูแล้วคนก็ยังรักได้เหนียวแน่นแบบนี้ค่ะ
เดบี้คิดว่ามันก็คือเขาให้ใจเราเราก็ต้องให้ใจเขานะคะอืม

บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ ก็มีของที่ระลึกมาฝากด้วยค่ะ นี่เอาไว้เดินทางนะคะ
ขอบคุณค่ะกำลังต้องการพอดีเลยอะ
ค่ะข้างในก็มีเสื้อไทยรัฐด้วยนะคะ เผื่อใส่กัน cool ๆ ชิคๆนะคะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากจริงแล้วก็ดีใจมากเพราะว่า
ขอกอดหน่อยไม่ได้เจอแบบ คิดถึงเนอะเราก็แบบว่า
สมัยก่อนไปนั่งสัมภาษณ์กันตลกมาก
เราก็ ยี่สิบ ปีกันเหมือนกันใช่ไหมคะ
พี่แจ๊คไม่ไม่ได้นะคะหนูหนูไม่ยอม

วันนี้ต้องขอบคุณเดบบี้บาซูด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามด้วยเนาะ
ค่ะฝากด้วยค่ะ ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณมาก ค่ะ
เบบี้คิดว่ามันก็คือเขาให้ใจเราเราก็ต้องให้ใจเขานะคะ สบายดีหรือเปล่า
ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดู